คุณผู้ชมครับมีข่าวที่มีการประกาศตามหาตัวคนหาย
แล้วก็ที่สำคัญคุณป๊อกปียธิดาซึ่งเป็นดารานะ
ก็ออกมาโพสต์ต่อนะครับว่าเด็กคนที่หายไปเป็นหลานของพี่ตั๊ก

ใช่ฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
เพราะว่าคนในโลกโซเชียลก็ช่วยกันตามหา
เพราะว่าสิ่งที่น้องผู้ชายคนนี้ได้เขียนไว้ในพันทิพย์
ถึงพ่อและแม่ครับแม้ผมจะไม่อยู่แล้ว
ขอให้ย้อนกลับมาอ่านในเวลาที่ความทรงจำหวนมา
ใช้ชีวิตให้มีความสุขรักเสมอครับ
แล้วก็เรื่องราวนะคุณพาดหัวไว้สวัสดีขอบคุณลาก่อน
แล้วก็เขียนยาวมากนะคุณหลายบรรทัศน์เกี่ยวกับข้าพเจ้ามีปัญหา
หรือว่ามีความกดดันประการใด
และสิ่งที่เกิดขึ้นจะไม่ถูกกล่าวโทษแก่ผู้ใดให้ต้องกล้ำกลืน
เป็นตราบาปไปชั่วชีวิตของเขา
เพียงแต่ข้าพเจ้าไร้ซึ่งเหตุผล
ที่จะทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกมารยามายาแห่งนี้ต่อไป
แล้วก็ยาวเลยครับไล่เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของเขา
จนเหมือนว่าคนที่อ่านแล้วก็รู้สึกว่า
เขาจะฆ่าตัวตายหรือเปล่านะครับ
แล้วก็ลงท้ายของข้อความในพันทิพย์เนี่ยนะ
ด้วยรักอย่างสุดชีวิตแล้วก็ลงชื่อไว้
จากนั้นนะครับคนที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์
ก็ได้ทวิตเตอร์แล้วก็ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหาเพื่อนคนนี้
โดยระบุข้อความว่าตามหาคนหายเพื่อนเราเองค่ะ

ตอนนี้หายตัวออกจากบ้านและเขียนจดหมายอำลาโลกไว้ในพันทิพย์

พบเห็นโปรดติดต่อคุณพ่อค่ะ
พร้อมกับโพสต์รูปของเด็กชายคนดังกล่าวที่หายไป
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าฝากด้วยนะคะ

ปกติเขาก็ไม่ใช้โทรศัพท์ติดต่อกันได้ทางแค่เฟซบุ๊กอย่างเดียว
แต่ตอนนี้เขาปิดแอคเคาน์ไปตั้งแต่ สองสาม วันก่อนแล้ว

และเมื่อโพสต์ไปแล้วในทวิตเตอร์นะคุณ
คนที่มาโพสต์ต่อเขาก็มาแสดงความคิดเห็นเป็นห่วงเป็นใหญ่

ก็คือดาราสาวอย่างคุณป๊อกปียธิดา
ได้โพสต์ตามหานักเรียนชายคนนี้
แล้วก็เอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วย
ระบุว่าหลานพี่ตั๊กค่ะ
ทางครอบครัวกำลังเร่งตามหากันอยู่
ใครมีเบาะแสรบกวนติดต่อกลับด้วยนะครับ

ก็มีคนเข้าไปแชร์จำนวนมากครับ
และแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจ
ส่วนใหญ่ก็ระบุว่าขอให้เจอน้องไว

เอาล่ะคุณล่าสุดนะในช่วงเช้าของวันนี้
คุณป๊อกปิยธิดาได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าว
หลานชายกลับบ้านมาแล้วนะคะ
เมื่อตอนเกือบตีห้าคุณปู่แจ้งมา
ขอบคุณทุกความช่วยเหลือและความห่วงใยค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับทางครอบครัวยังไม่ได้มีการพูดคุยสอบถามอะไร
จากนักเรียนชายคนดังกล่าวเพราะว่าอยากให้น้องเขาพักผ่อนให้เต็มที่ก่อน
แล้วค่อยมาพูดคุยกันแล้วก็ขอให้เป็นเรื่องของครอบครัวนะครับ
เขาบอกขออย่างนี้ขอโลกโซเชียลอย่าวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เลยนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่มีการประกาศตามหามีการใส่ชื่อจริงไปแล้ว
เห็นภาพน้องไปแล้วนะครับหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์หลายคนก็มีความเป็นห่วงนะครับ
แต่ว่าครอบครัวคุณตั๊กบอกว่าขอให้เป็นเรื่องของครอบครัวแล้วกันเนาะ